หิวแล้วอยากจะพาไปทานเมนูเด็ดลงใต้ไปหาเมนูเด็ดที่บอกเลยว่าเมนูนี้
ไฟลุกเลยคุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมว่าเมนูที่ว่าไฟลุกนั้นคืออะไร
ลงใต้ตามไปดูกันเลย
ไปดูบรรยากาศร้านกันก่อนนี่ริมทะเลแบบนี้บรรยากาศดีมาก
ใช่ครับน้องใบตองดูแล้วน่าไปเที่ยวมากเลย
ใช่ค่ะช่วงปีใหม่นะมีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติชาวไทยก็ไปเที่ยวกันเยอะ
จังหวัดพังงาที่นี่เป็นร้านอาหารที่ต้องบอกว่าคนรักอาหารทะเล
รวมไปถึงเมนูพวกซีฟู้ดไม่ควรพลาดเลยคุณผู้ชม
เนี่ยลูกเด็กเล็กแดงก็ทานได้นะคะ
อาหารทะเลของที่นี่นะคะคุณดูค่ะ

ถูกต้องแล้วก็สดด้วยอร่อยด้วยนะคะ
แต่ที่เด็ดไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนก็คือ
เขามีเมนูสุดเหล้าใจที่
นี่ค่ะแซ่บแบบไฟลุกให้ได้ลองลิ้มชิมรสกัน

ต้องลุกแล้วค่ะ ลุกขึ้นมาดู
มันเป็นเมนูที่แบบเฮ้ยไฟลุกจริง
พวกเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงใช่ไหม
ที่ไฟลุกซูซ่าแต่อันนี้ซีฟู้ดทะเลลุกกับคุณต้องใส่หมวกกันน็อกมาเสิร์ฟกันเลยอะ
ไม่งั้นก็หน้ามืดหน้าดำกันหมดพอดี
นี่แหละเป็นเมนูที่มีทั้งหมูหมึกกุ้ง

ใช่แล้วหมูหมึกกุ้งหอยปูปลา

เป็นว่าทะเลผัดฉากระทะ
ต้องก็ดิฉันบอกแล้วไงก็บอกไปแล้วว่าเป็นเมนูซีฟู้ด

หมูหมึกกุ้งหอยปูปลามีหมดเลยเป็นเมนูสำหรับคนที่รักอาหารทะเลนะจ๊ะ
คุณผู้ชมนี่ต้องบอกว่าไฟลุกเนี่ยไม่ได้พูดเล่นเพราะว่าเขาเสิร์ฟกันแบบจริงจังอลังการขนาดนี้เลยนะคะ
แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคนทำเองคนเสิร์ฟเองเนี่ยเขาผ่านการฝึกฝนมาอย่างชำนิชำนาญแล้ว
เพราะฉะนั้นห้ามลอกเลียนแบบคุณเห็นไหมว่าเขามีวิธีการเซฟทั้งถุงมือค่ะและหมวกกันน็อก
อันนี้คือวิธีการป้องกันนะคะเป็นการเสิร์ฟแบบสไตล์ใหม่ของร้านเขานั่นแหละนะคะ
คือเขาคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักอยู่แล้วนะจ๊ะ
ฝรั่งเนี่ยโอ้โหเอามือทับอกโอมายกอดกันเลยคุณ
ไม่เคยเห็นเมนูอาหารไทยที่ไฟลุกไฟแลบกันขนาดนี้นะคะ
แล้วพอฝรั่งชิมไปต้องบอกว่าโอ๊ยร้อยจังฮู้

สำหรับใครที่อยากจะไปอิ่มอร่อยกับเมนูซีฟู้ด

กันให้ไฟลุกไปเลยไปกันได้ที่ร้านลมเลนะคะ
ใครจะไปก็แนะนำว่าให้ขับรถใช้เส้นทาง
ถนนหมายเลขสี่เพชรเกษมนะคะ
มุ่งเข้าบ้านบางศักดิ์ตำบลบางม่วง

หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะจ๊ะ
นอกจากคุณจะได้ทานอาหารทะเลอร่อยแล้ว
คุณยังได้นั่งชมบรรยากาศริมทะเล

ได้บรรยากาศสุดไปเลยจ้า

อยู่ที่บ้านบางศักดิ์อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา

โอ้โหเป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเรียกน้ำย่อยเรียกบรรยากาศ

ค่ะลองไปกันดูมีโอกาสไม่ใช่แค่ช่วงปีใหม่นะ
ยังไงก็ไปเที่ยวไทยกันได้ทุกภาคทุกจังหวัดนั่นแหละ